แต่ว่าที่คนอยากรู้อยากจะเจาะไปดูก็คือคุณแม่พะนิดานี่แหละ
เมื่อวานท่านก็ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ไปตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองแล้วครับ
พอไปถึงเนี่ยก็จะเจอหลายคนเลย
นี่เดี๋ยวพาให้ดูนะฮะว่าสีหน้าของคุณแม่พนิดาเป็นอย่างไรบ้างครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีคุณแม่มาถึงงานครับ
ก็เดินทางไปที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพแต่งกายด้วยเสื้อสีขาวกางเกงสีขาว
หน้ากากอนามัยสีชมพูแบบนี้
ทำกลางการรุมล้อมจากกองทัพสื่อเลย
ที่คุณแม่เดินขึ้นไปชั้นสามครับ
คุณแม่อยากจะดูงานซะหน่อยว่าตระเตรียมเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ขึ้นไปชั้นสามซึ่งเป็นห้องโถงสถานที่จัดงานนั่นเอง

แล้วคุณแม่ก็เดินกลับไปที่ห้องรับรองของทางคริสตจักรครับ
มีช่วงหนึ่งคุณแม่ได้เจอกับคุณฮิปโปด้วย
คุณฮิปโปคุณพุดเดิ้ลแล้วก็จะมีคุณโมอามินา
บรรดาเพื่อนของคุณตังโมนะฮะเอาน้ำมาให้ครับ

ดูสดชื่นเลยต่างจากคนที่สังเกตเห็นโอ้โหเวลาโดนสื่อรุมถาม
เอาไมค์จ่อคุณแม่คิดเรื่องนี้ยังไงเรื่องทนายกฤษณะเป็นยังไง
เรื่องความคืบหน้าทางคดีเป็นยังไงคุณแม่ก็อาจจะสีหน้าไม่ค่อยดีนัก
แต่เมื่อวานนี้ดูสดชื่นเลย แล้วก็มีการพูดคุยกับคนรอบตัวเป็นระยะระยะนะครับ ค่ะ
จนช่วง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับพี่ต่อยหรือว่าคุณดายศเดชจบ นี่ฮะ
จากนั้นพี่ต่อยครับเดินเข้าห้องรับรองไปแล้วก็พูดคุยกับสื่อด้วย
พี่ต่อยเนี่ยบอกว่าวันนี้มาแสดงความอาลัยให้กับน้องโม ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องคดีความนี้ก็ได้เจอคุณแม่แล้วนะฮะ อืมค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่นี่เข้าไปหอมแก้ม สื่อก็จับภาพไว้ได้นะครับ ครับ
จากนั้นครับศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรักษ์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งความสุข
มีการเข้ามาพูดคุยกับคุณแม่พนิดาแล้วก็พี่ต่อยดายศด้วยก่อนจะเริ่มพิธีการนะครับ อืมนะครับก็
หลังจากช่วงของคุณแม่เข้าไปแล้วนะฮะก็จะมีช่วงพิธีการ
เป็นช่วงที่คุณแม่ได้กล่าวถึงลูกสาวบนเวทีนะครับ
ผมขอพูดถึงช่วงที่คุณแม่ได้กล่าวหน่อยนะฮะ
เพราะว่าคุณแม่ บอกว่า ได้ตั้งชื่อแตงโมมาตั้งแต่เกิดนะเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นนิดา
โดยน้องเนี่ยอยากให้ของขวัญแม่ด้วยการยืมชื่อของแม่พนิดาตัดเอาตัวพอสัมเภาออกนะฮะ
และกลายเป็นชื่อกลางของน้องก็คือนิดา นะครับก็เลยกลายเป็นแตงโมนิดานะฮะ
เอาชื่อตรงนี้ไปอยู่ในชื่อของน้องเพราะอยากให้มีคุณแม่อยู่ด้วย
เข้าใจไหมฮะ คุณแม่บอกว่าน้องเป็นคนขออนุญาตแม่ ขนาดลูกสาวต้องขออนุญาตด้วยนะคะ ครับ
อนุญาตใช้ชื่อคุณแม่อย่างที่พี่บุ๊คบอกไปค่ะตัดพอสมเภานะคะ
ก็เลยกลายเป็นนิดานิดาเป็นชื่อกลางของคุณแตงโมนะฮะ
ชื่อแตงโมนิดาพัชระวีรพงศ์
นะครับนี่เป็นช่วงจังหวะที่คุณแม่ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีนะฮะได้กล่าวถึงลูกสาว
และแม่บอกว่าพูดไม่ไหวแล้วอ่านไม่ไหวแล้วขอตัดไปช่วงท้ายเลย
แล้วก็มีการเปิด คลิป ในรายการรายการ หนึ่งให้ ดูนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ได้สักประมาณ สองปี
ในช่วงที่คุณแตงโมกับคุณแม่ไปออกรายการด้วยกัน
เพื่อสื่อถึงความรักแล้วก็ความเข้าใจกันระหว่างแม่กับลูกนะฮะ
เมื่อวานก็จะเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น
จะเป็นภาพความสวยงามความทรงจำของแต่ละคนที่มาร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณตังโมนะครับ
เอามาถ่ายทอดให้กับคนร่วมงานได้เห็นกัน